เรื่องนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องเครียดนะ
บางคนอาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
แต่ว่าเจ้าตัวเขาเดือดร้อนมากยิ่งฝ่ายหญิงนะ
เขาบอกว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตายเลยด้วยซ้ำ
คือมันเป็นกรณีของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปแจ้งความนะคะ
คือปกติเนี่ยเขาก็ไปใช้บริการมั่นรูดนะก็ไปกับแฟนนี่แหละ
ปรากฏว่าไปใช้บริการไม่เท่าไหร่
มันดันมีคลิปหลุดออกมาแล้วก็เป็นคลิปของเขากับแฟนสาวด้วย
เขาเพิ่งมาได้เห็นนะคะแล้วเขาก็บอกว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงอะ
ถ้าไม่ใช่เจ้าของโรงแรมเป็นคนปล่อย

ปรากฏว่าเจ้าของโรงแรมพูดกลับมาไม่ดีด้วยขู่กลับอีก
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความเลยนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
ในต้นชายวัยสามสิบสี่ปีพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
เขาไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
หลังจากที่มีคลิปตัวเองกับแฟนสาวที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย
เผยแพร่ไปทั่วโลกโซเชียล
หลังจากที่เขาได้ไปเข้าพักผ่อนส่วนตัวที่โรงแรมม่านรูดในตัวเมืองเพชรบูรณ์
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าคือเขาเข้าไปพักที่เนี่ย
ก็ใช้บริการอยู่ประมาณนึงอะนะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าคิดว่าจะไปใช้บริการม่านรูดก็จะมาที่นี่นี่แหละ

จริงคลิปนี้มันหลุดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคือหลุดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ

จนล่าสุดค่ะเขามาใช้บริการอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา

โดยเขาได้นำคลิปวีดีโอมาสามคลิปแล้วก็เป็นคลิปเสียงอีกหนึ่ง
คลิปมายื่นเป็นหลักฐานนะคะยืนยันว่าเนี่ยคือภาพของเขากับแฟนจริง
พันธุ์ตำรวจเอกศรีถนนเรือนมูลผู้กำกับการสพเมืองเพชรบูรณ์บอกว่า
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานที่ผู้เสียหายนำมามอบให้อยู่
ก็มั่นใจแล้วค่ะว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นในโรงแรมจริง
ตอนนี้ต้องสอบปากคำผู้เสียหายก่อนเพราะว่าคลิปที่ใช้มายื่นเป็นหลักฐานเนี่ย
มันยังไม่สามารถชี้ชัดเจนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงว่า
อันนี้คือตัวเขากับแฟนสาวเขาจริง
เมื่อวานนี้เจ้าของโรงแรมก็มานะคะมาลงบันทึกประจำวันยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
บอกว่าโรงแรมไม่ได้มีกล้องแอบถ่ายอะไรเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทสิทธินันสิทธิกำจรรองผู้กำกับการ
สี่ บกปคมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ แปด นายก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
บอกว่าตอนนี้กำลังรอคลิปจากผู้เสียหายอยู่ที่จะส่งให้ตรวจสอบเบื้องต้น
ก็อย่างที่บอกไปคลิปวีดีโอสามคลิปคลิปเสียงอีกหนึ่งคลิปนะคะ
จากนี้จะดึงคลิปที่ผู้เสียหายบอกว่าเป็นตัวเขาเนี่ยออกมาแล้วก็ไปตรวจสอบว่ามันเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุความผิดใครได้ค่ะ
แต่ก็ผู้เสียหายเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือผู้เสียหายแค่นำคลิปมาให้ตรวจสอบให้แน่ชัด
ยังไม่สามารถมีอะไรที่บ่งชี้หรือว่าระบุถึงตัวบุคคลว่าใครก่อเหตุได้
ส่วนกลุ่มไลน์ที่มีการเผยแพร่คลิปนะคะ
ถ้าพบว่ามีการแอบถ่ายจริง ก็จะเข้าข่ายความผิดแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณี
เขาคิดว่าเป็น เป็นโต๊ะเขา
เป็นตัวเขาความผิดถึงผู้ใดเราก็จะดำเนินการทั้งหมดนะ
คือภาพเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นหน้าไง

นาฬิกาแหวนอะไรพวกนี้เขาจำได้ว่าเป็นของใคร

ว่าเราลักษณะแบบไหนเราทำอะไรเราใส่เครื่องประดับอะไร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะว่ามีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนเพียงแค่คนเดียว
ยังไม่มีรายอื่นมาแจ้งความเพิ่มเติมนะคะ
แต่ก็พิกัดพื้นที่ก็อยู่ที่ตัวเมืองเพชรบูรณ
ถ้าทำมานานอาจจะมีคนอื่นโดนแต่ไม่กล้า

หรือบางทีบางคนอาจจะยังไม่เห็นคลิปไง